ผู้หญิงคนนึงเขาไปให้ข้อมูลกับสื่อ
ว่าไปโดนพระคนนึงที่ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาคันทรง
แล้วมีการขอดูอวัยวะเพศจะขอมีอะไรด้วย
แต่ทีนี้ค่ะล่าสุดทางเจ้าอาวาสวัดเขาคันทรงเนี่ย
เตรียมที่จะฟ้องลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความเอาผิดผู้หญิงคนนี้กลับแล้วนะคะ

เรื่องนี้สพบวินที่สพบวินนะคะพระมหาวีระเตชะธรรมโม

กรณีที่หญิงสาวชาวปราจินบุรี
ให้ข้อมูลกับสื่อพาดพิงถึงวัดเขาคันทรง
คือข้อมูลที่เธอระบุเนี่ยนะคะ ระบุเอาไว้บอกว่า ครับ
เมื่อสามมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเธอได้รับพระรูปหนึ่ง
ชื่อว่าพระกิตติเป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊กนะรับแอดมา

หลังจากนั้นเนี่ยพระรูปนี้ก็ชวนคุยในห้องแชทลับ
พูดจาลามกขอดูอวัยวะเพศ
ตอนแรกเธอก็งงนะทำไมถึงเข้ามาพูดคุยในแชทลับ
มีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าคุยไปคุยมา
เธอก็เอาข้อความเหล่านี้มาให้สื่อดูด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเธอไปสืบทราบมาว่าพระกิติเนี่ย
ได้บวชที่วัดในอำเภอพระทองคำที่โคราช

ทีนี้รู้ว่าพระรูปนี้มาจำวัดอยู่ที่วัดเขาคันทรง
ตอนแรกเธอบอกว่าเธอก็คุยไปคุยมา
มันชักจะหนักเข้าไปใหญ่แล้วนะฮะ

แฟนของเธอก็ปลอมเป็นเธอนี่แหละ
เป็นผู้หญิงพูดคุยกับพระรูปนี้
เพื่อจะหลอกเอาข้อมูลมาเยอะแยะเลยนะครับ
แล้วก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับลามกอนาจารย์อะไรอย่างนี้นะฮะ

ใช่แต่ทีนี้ทางฝากฝั่งของเจ้าอาวาส
คือพระมหาวีระบอกว่าการให้ข้อมูลของผู้หญิงคนนี้นะ
ทำให้วัดเขาคันทรงได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียงนะคะ
เพราะว่าทำให้ในมุมมองของประชาชนก็คิดว่าวัดนี้ไม่ดี
แล้วเจ้าอาวาสเนี่ยก็ให้ข้อมูลด้วยบอกว่าพระกิติที่หญิงสาวอ้างถึงเนี่ย
ไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเขาคันทรงนะ
แค่เคยมาเคยมามาอยู่เขาเรียกว่าเป็น

ใช่ไหมปริวาสกรรมที่วัดเขาคันทรงจัดขึ้น

พอเสร็จงานปั๊บก็พักอยู่ต่อไม่กี่วัน
ก็เดินทางออกจากวัดไปก็ไม่รู้ เหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหนครับ
แต่ทีนี้พอมีการพาดพิงแบบนี้
ก็เลยต้องมาร้องทุกข์มาแจ้งความเอาผิดกับผู้หญิงรายนี้
ก็คือยืนยันว่าพระกิติไม่ใช่พระลูกวัดของวัดเขาคันทรงแห่งนี้

แต่พอมันมีชื่อวัดออกมาแบบนี้

แต่เรื่องของพระที่มีการพูดคุยแบบนี้แล้วเป็นพระจริงพระปลอมอะไรยังไง
ก็ต้องมีการสืบกันต่อไปนะครับ